ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่มีสาวหน้าตาดีคนหนึ่งนะคะ
ที่ตั้งท้องหกเดือนแล้วก็ไปใช้บริการนวดนวดเท้านะ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว
ปรากฏว่าเกิดช็อกหมดสติแท้งลูกและตอนนี้ยังนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่นะคะ
แล้วก็อาการโคม่าแพทย์บอกให้ญาติทำใจแล้ว

เรื่องนี้ทางด้านของเจ้าของร้านนวด
ก็ได้พาหมอนวดที่อยู่ในร้านที่เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์
ไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยเมื่อวานนี้ค่ะ
นางอินแก้วชัยศรีวัยแปดสิบปี

เป็นเจ้าของร้านนวดแผนไทยชมรมผู้สูงอายุอำเภอดอยสะเก็ด
ก็มาพร้อมกับผู้หญิงเสื้อชมพูนางสาวอักษรสวรรค์ศรีเรือน
ซึ่งเป็นหมอนวดในร้านที่อยู่ในเหตุการณ์ณตอนเกิดเหตุค่ะ
ก็พากันมาให้ปากคำกับร้อยเวรเจ้าของคดีที่โรงพักภูพิงคราชนิเวศเชียงใหม่นะคะ
โดยบอกว่าเรื่องค่าเสียหายเนี่ยร้านยินดีช่วยเหลือทุกอย่างอยู่แล้ว
แล้วก็เขาบอกว่าถ้าถามว่าจะให้ไปพูดคุยกันเจรจากันกับญาติของผู้เสียหายเลยไหม
นางอินแก้วก็บอกว่ายังไม่พร้อม
ทีนี้นางสาวอักษรสวรรค์เนี่ย เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ฟังเขาเล่าให้ฟังหน่อยดีไหมคะว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไงขึ้นบ้าง
เขายังไม่ช็อกทันทีนะคะเพราะว่าเห็น
เขานั่งแล้วก็สะอึกไป ค่ะสะอึกสองครั้งแล้วเขาก็ตักหงายนอน แล้วก็ไม่
รู้สึกตัว ค่ะเข้าไปช่วยกัน ตอนนั้นก็มีการเข้าไปช่วยกันนะ แล้วมีการปั๊มหัวใจอะไรไหม รวดสักครู่อะ
ก็มีค่ะพยาบาลนะคะ

เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าก็มีคนเข้าไปช่วยทันทีเหมือนกัน
พอเห็นว่ารักษณะเริ่มจะผิดปกติหรือว่าไม่ค่อยดีแล้วนะคะ
นางสาววิราวัลที่เป็นผู้เสียหาย
ไปใช้บริการนวดแล้วก็ช็อกหมดสติไปเนี่ยนะคะ
ได้นำหนังสือมอบอำนาจจากพ่อและแม่ของนางสาววิราวัน
ไปพบกับพันตำรวจโทอเนกชัยวงศ์รองผู้กำกับโรงพักภูพิงค่ะ
ก็แจ้งบอกว่ายังไม่ได้มีการนัดให้คู่กรณีมาคุยตกลงกันนะ

ถึงได้มีข่าวหลุดออกไปว่าจะนัดคุยกัน
แต่ว่าทางนั้นไม่พร้อมหรืออะไรคือยังไม่ได้นัดกันค่ะ
แต่ตั้งใจว่าสัปดาห์หน้านี่แหละ
ซึ่งนายชัยวัดบอกว่าได้รับมอบอำนาจมา

ดำเนินการเจรจาตกลงกับคู่กรณี

ข้อมูลยังไม่แน่นยังไม่ครบหรืออะไรก็แล้วแต่
ก็ขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนแล้วกัน
ว่าตัวเองมีหนังสือมอบอำนาจมาจากผู้ปกครองแล้ว

แล้วก็บอกอัปเดตถึงอาการของนางสาวิราวัลนะคะว่า
ถือว่าน่าเป็นห่วงมากจริงโอกาสรอดเนี่ยน้อยมาก

อยากให้ห้างสรรพสินค้าเองออกมาร่วมรับผิดชอบด้วยค่ะ เพื่อมามาแจ้งความ ก็มาแจ้งความ แจ้งความดำเนินคดีกับใครครับ
เป็นหลักฐานก็ให้ทางกองพิสูจน์ให้ตำรวจดีกว่าเนาะเรื่องดำเนินคดีผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ผมก็อยากจะมาขอความยุติธรรมอะ ว่าเหตุเกิดเป็นยังไงยังไง
เท่าที่สืบมาก็เราก็มีหลักฐานพอควร
หลักฐานระหว่างการนวดแล้วก็แชทคุยกับเพื่อนเขา
วันและเวลามีอยู่ในในการบันทึกหมดนะครับ

คืออาการน้องตอนนี้ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วครับ
แล้วก็คอก็เริ่มเน่าแล้วฮะ
เพราะว่า อากาศหายใจเขาไม่มี

ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ทางฝ่ายญาติ
หรือทางน้าเองเนี่ยติดใจเรื่องอะไรครับใน
ถ้าติดใจเรื่องอะไรผมก็อยากจะรู้ว่า

และความรับผิดชอบของเขามีอะไรไหม
แล้วก็ส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็ปล่อยไปไปตามคดี
แล้วก็ส่วนเรื่องกระแสของสังคม
ก็ให้เขารับรู้ไว้ว่ามันเป็นแบบนี้นะ

เพราะห้างเขาก่อนจะสร้างเขาทำประกันมาอยู่แล้ว
ทีนี้ทางฝั่งห้างเองก็ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ
นายวรุษบุญญาอนันต์ตัวแทนห้างบอกว่า

ห้างก็เป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างร้านนวดกับญาติของนางสาววิราวัลนะ

แล้วก็ทางญาติของนางสาวิราวัลด้วย
ซึ่งก็มีการรวบรวมหลักฐานวงจรปิดต่าง

ส่วนประเด็นเรื่องการเยียวยาหรือว่าการรักษา
ก็เป็นส่วนของผู้เสียหายกับร้านนวดที่ต้องตกลงกันเองค่ะ
เพราะว่าห้างเป็นเพียงแค่ผู้ให้เช่าสถานที่เท่านั้นเอง